คุณผู้ชมผู้หญิงคนนี้เข้าป่าไปหาเห็ดไปเก็บเห็ด
ทีนี้ขึ้นไปบนเขาไงปรากฏว่าโดนงูกัด

การที่เจ้าหน้าที่จะลำเลียงเอาศพจากยอดเขาลงมา
ลำบากมากเลยนะ ใช่ยากลำบากครับ
เพราะคุณป้าไปเก็บของป่าไปเก็บเห็ด
ใช่นะฮะป้าที่ไปเป็นเพื่อนก็ไม่สามารถช่วยคุณป้าที่เสียชีวิตได้

ได้แต่ให้นั่งพิงไหล่ไว้คุณคือคุณป้าที่จะเสียชีวิตน่ะ

หมดแรงไม่มีแรงหายใจแทบไม่ออกแล้วสุดท้ายเสียชีวิตจริง

แล้วนี่ดูสิตอนที่เจ้าหน้าที่สมาคมกู้ภัยเสริมงานจังหวัดลำปางเนี่ย

เพราะจะต้องนำร่างของนางสาวไอลาดากวางปาละ
กว้างปาละอายุสามสิบเอ็ดปีนะคะ

อยู่ในพื้นที่อำเภอเสริมงามที่จังหวัดลำปางค่ะ

ปรากฏว่าน่องด้านซ้ายเป็นรอยเลยนะ

ของนางสาวไอลาดามีเลือดไหลออกมา

ทีนี้คุณป้าที่ไปหาเห็ดด้วยกันเนี่ยนะ
บอกว่าไปกันเนี่ยไปขึ้นขึ้นไปหาเห็ดด้วยกันบนเขา
ห่างจากหมู่บ้านสักประมาณห้าถึงหกกิโลตั้งแต่ ช่วงเที่ยงของวันที่หนึ่งสิงหานะครับ
ตอนนั้นเห็นว่านางสาวไอลดากำลังง่วนอยู่กับการหาอะไรบางอย่าง
ก็ตะโกนถามไป ฝั่งนั้นเนี่ยเขาก็ตอบกลับมาว่า
กำลังหางูไม่รู้งูอะไรกัด
ตอนนั้นคิดว่าไม่น่าจะใช่งูเห่าหรอกมั้งก็ชวนกันกลับบ้าน

ใช่ค่ะเพราะว่าหลังจากโดนกัดเนี่ยตัวนางสาวไอลาดายังมีสติอยู่ไง
แล้วหลังจากนั้นไม่กี่นาทีต่อมาคือเริ่มอ่อนแรงแล้วอ่อนเพลียแล้ว
ป้าก็ประคองมานั่งอยู่ใต้ร่มไม้เอาผ้ามารัดเหนือแผลที่น่องซ้าย
แล้วก็เริ่มสลึมสลือทีนี้คุณเริ่มควบคุมร่างกายไม่ได้

พิษงูนะใช่ค่ะรีบโทรแจ้งญาติแล้วนะแต่ตอนนั้นโทรไม่ทัน
เพราะว่านางสาวไอลาดาเสียชีวิตคาตักของคุณป้าอยู่เลยนะ
เบื้องต้นเนี่ยตอนแรกเขาก็คาดว่าจะเป็นงูจงอางไหมจะเป็นงูเห่าไหม

แล้วอย่างหนึ่งชาวบ้านแถวนั้นเขาเจอพวกงูจงอางบ่อยไง
ทีนี้ทีมอสรพิษวิทยาลำปางเนี่ยนะคะ
เมื่อวานนี้ลงพื้นที่พร้อมกับกู้ภัย

ว่าไอ้งูตัวนี้ที่มันกัด นางสาวไอลดาคืองูอะไรกัน แน่ ทาง สมาคมกู้ภัยส
เพราะเอาจริงชาวบ้านเข้ามาหาเห็ดแล้วเขาหวาดภาวะ
ปรากฏว่าใช้เวลาอยู่พักนึง
พบ จุด ที่ เจอเนี่ยเมื่อกี้ที่วง แดงๆอะค่ะ
งูนอนขดอยู่อยู่ในพงหญ้า
ห่างจากจุดที่เจอศพของนางสาวไอลาดาประมาณสิบห้าเมตร
แสดงว่าแถวนี้มันเป็นเหมือนรังมันเหมือนกันนะเนี่ย

ไม่ใช่งูเห่าไม่ใช่งูจงอาง
แต่เป็นงูกระปะค่ะ

คือเนี่ยพอละกัดคนแล้วอะ

มันจะไม่ค่อยหนีไปไกลมันก็เลยอยู่แถวนั้นเนี่ยค่ะ
เดี๋ยวดูเสียงตอนที่เจ้าหน้าที่เจองูหน่อยดีไหมคะ
อันนี้เป็นงูที่เราพบเป็นงูกระปะ
ทางสมคมกู้ภัยเสริมงาม
พบจุดที่พบงูห่างจาก จุดที่บริเวณผู้เสียชีวิตประมาณ สิบห้า เมตรนะคะ
คุณเมื่อกี้เท่าที่ดูลักษณะเห็นไหมหัวมันจะเป็นเหมือนแบบสามเหลี่ยมแล้วลายมันอะ
ลายเป็นเหมือนจัวบ้านนะคุณนะ
ใช่ค่ะเพราะมันมีพิษต่อระบบเลือดไงอาการเนี่ยคือจะทำให้เลือดไหลไม่หยุด
ชาวบ้านนะถ้าเกิดว่าเข้าไปเก็บเห็ดนี่คือก็ต้องสอดสายสายตาดูให้ดีนะ

แล้วก็ไปปล่อยป่าที่อาจจะลึกกว่านี้หน่อย
เพื่อไม่ให้งูมันทำร้ายชาวบ้านอีก
เพราะว่าจุดตรงนี้ชาวบ้านยังบอกว่ายังมีของป่ายังมีเห็ดป่าอยู่เลย